พ่อแสงนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน

พ่อแสงอยู่ในตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองแพร่

แล้วก็สภาพเนี่ยก็โดนไฟไหม้ไปด้วยครับเพลิงเนี่ย

ก็เจอพ่อแสงอายุเจ็ดสิบปี
นี่พอแสงนอนลงกับพื้นแล้ว

เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็รีบช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น

ต่อที่โรงพยาบาลแพร่อย่างเร่งด่วนเลย

คุณผู้ชมเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย

ใกล้ตรงนี้เห็นไฟลุกไหม้
เพลิงพักตรงนี้เพลิงแคร่ไม้ตรงนี้
ไฟไหม้ไปแล้ววิ่งไปตักน้ำในลำห้วยเนี่ยที่อยู่ข้างๆเพลิง
ช่วยกันดับไฟครับไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไม
ไฟถึงไหม้ตัวพ่อแสงได้แบบนี้ ส่วนลูกสาวของพ่อแสงนะบอกกับทีมข่าวว่า
หนูเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อเนี่ย บอกแต่เพียงว่าพ่อแสงอะ
เมาแล้วชอบไปขู่ทำร้ายคนในครอบครัว เมาจากที่ไหนมาก็จะมารุนแรงกับคนที่บ้าน
เป็นแบบนี้ตลอดเลย บอกแค่นี้ครับ พอไปถามชาวบ้านก็ไม่มีใครให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยว่า
ไฟไหม้พ่อแสงได้อย่างไร เพราะระหว่างที่เกิดเหตุ ก็ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ครับ
มาเห็นอีกทีก็คือไฟไหม้ตัวพ่อแสงไปแล้ว ตำรวจโรงพักเมืองแพร่ครับบอกว่าหลังจากนี้เนี่ย ฮะ
เดี๋ยวต้องรอพ่อแสงหายดีก่อนแล้วเดี๋ยวจะเรียกมาสอบประคำถึงต้นเพลิงว่าไหม้ได้อย่างไร
ไหม้ด้วย ฝีมือคนหรือเปล่าคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามครับ